อึ้งทึ่งเสียวใช้แบบนี้ได้เลย

เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะนอนมานอนหงาย

ควบคุมรถจักรยานยนต์นอกจากจะควบคุมทิศทางแล้ว
เท้าขวาเขายังใช้บิดใช้เบิ้ล

แล้วก็ใช้เท้าควบคุมทิศทางและเบิ้ลเครื่องยนต์ด้วย

ขี่แซงมันเลยยาย เออพามันใส่ประตูรถกูยังไหน เอาเราคือเก่งแถว เอาเลยค่ะ ตรงไป
แซงกันไป อู้หาเสียงแล้วใส่ประตูรถเองไหน ขับรถ
ยังเอาตะตีนครับ คันลมก็คือว่าเขาสิได้เหยียบเติมไง โอ้ย เอา

เอาเอาเอาเอาโอ้ย เป็นไงคะ?
คนดู อะคนดูลุ้นกว่าคนขี่ คน ถ่าย

เออ เออเขาเก่งเขา เก่งเขาเก่ง เอ้าแล้ว คือเก่ง แท้

ว่า คนที่เขาดูเขาก็กลัวมันจะเป็นอันตราย

แล้วก็ต่อ คนที่ ใช่ที่คนใช้ทั้งถนนร่วมกันรถคันอื่นด้วย
ถ้าล้มมาถูกทับและคนอื่นก็บาดเจ็บไปด้วย

สถานที่แห่งนี้ระบุว่าอยู่ในอำเภอเชียงยืน

เพราะมันอึ้งจริงมันทึ่งจริงมันหวาดเสียวจริง
ริงเนี่ยนะคะที่หวาดเสียวเพราะว่าจะกลัวอุบัติเหตุ
กับตัวเขาเองแล้วก็คนอื่นเนี่ยนะคะ
เที่ยงที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพเชียงยืน
เขาได้ดูคลิปนี้แล้วไม่นิ่งเฉยนะ
ลงพื้นที่ไปตามหาชายเสื้อแดงคนนี้

ไม่ใช่เป็นวัยรุ่นนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่วัยรุ่นเหรอ โอ้ลีลาขนาดนี้ไม่วัยรุ่น
วัยรุ่นแล้วนะสี่สิบหกปีแล้วค่ะหลังจากไปพูดคุย
เขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้ชายในเสื้อสีแดงที่ปรากฏในคลิปจริง
แต่วันนี้ไม่ได้สวมเสื้อสีแดงวันนี้มาในเสื้อสีเทา ค่ะ
คำตอบของเขาเนี่ยนะเขาก็ถามว่าไปทำอย่างนั้นทำไมแล้วมือก็มี

ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ โชว์ลีลาป่ะ

คำตอบของเขาคือปวดเอว

ทำแบบนี้ไม่เคยชนใครสักที

ผมปวดเอวยามใดผมก็เฮ็ดยามนั้นแหละครับ
ปวดเอว ครับ ก็เลยเอาเท้าไปตะแฮนแทนอยู่แบบนี้

ก็ใช้นี่แหละครับหักเอาเลี้ยงเอา

เร่งกับผ่อนเบรกบ่มีครับ
มีก็เสมือนว่ามีมันว่ามีหม่องสีเบียครับ อ๋อ

กล้าเอาใจความสามารถเฉพาะตัวเขาครับต้องผ่อนครับ

ไม่ได้นะคะถ้าปวดหลังไปโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ

ชายคนดังกล่าวป่วยเป็นจิตเวทมานานแล้ว
สาเหตุเกิดจากเคยประสบอุบัติเหตุ
ติพาไปรักษาแล้วแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมกินยานะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่อย่างไรก็ตามต้องแจ้งข้อเก่า

ก็คือขับขี่รถจักรยานยนต์โดยประมาทหรือหน้าหวัดเสียว
อาจเกิดอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สิน
ผิดพรบจราจรทางบกมาตรา
สี่สิบสาม อีกหนึ่งอย่างก็คือไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ค่ะ
ย้ำว่าเอาเราที่เราเอามานำเสนอเนี่ย
ไม่อยากให้เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้ป่วยจิตเวทยังคงย้ำว่า